เหตุการณ์นี้มอเตอร์ไซค์ชนราวสะพานแล้วคนร่วงตกลงมา
ทีนี้พ่อและลูกไปเจอเหตุการณ์อยากให้ดูค่ะ
พ่อและลูกคู่นี้เขาทำอะไรค่ะ จังหวะนี้ตกไปตรงนี้เนี่ยเจ็บนะคุณ
เพราะว่าร่วงลงมาแล้วก็ถลายลงมาแต่ที่บอกว่าพ่อลูกเจอแล้วพ่อลูกทำอะไร
ลูกเนี่ยเป็นพยาบาลเพิ่งออกเวรค่ะดังนั้นพอเห็นคนเจ็บแบบนี้
ขี่กำลังจะกลับยังไม่ถึงบ้านเลยนะเออเพิ่งทำงานมาเหนื่อย ใช่
แต่ไม่เป็นไรด้วยสายเลือดพยาบาลเจออุบัติเหตุแบบนี้ก็ลงไปช่วยคนไว้ก่อน
จิตวิญญาณพยาบาลวิชาชีพอยู่ในตัวอยู่แล้วไม่ว่าจะอยู่ในหน้าที่หรือไม่
แล้วพ่อก็ช่วยด้วยเดี๋ยวจะบอกนะทีนี้คนที่ช่วยเนี่ย คือนางสาวพรนิชาบวรกิจมณีค่ะ
เป็นพยาบาลวิชาชีพที่โรงพยาบาลพระปกเกล้า
ขี่รถมาแล้วก็ชนราวสะพานตกไปข้างล่าง
ตอนนั้นน่ะชีพจรไม่มีแล้วนะคะ

จุดตรงนี้ที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะอยู่ตรงใต้สะพานคลองสองห้อง
ที่อำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรี

นายปรัชญาอายุยี่สิบเอ็ดปีก็มีแผลตามเนื้อตามตัว
รู้สึกตัวดีค่ะแต่ว่าอาการซึม
เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เลยต้องเอาตัวคนเจ็บทั้งสองคน

ทีนี้คุณผู้ชมไปดูในจุดที่เกิดเหตุใกล้กับราวสะพาน
เจอมอเตอร์ไซค์เป็นมอเตอร์ไซค์ฮอนด้าของฝั่งคนเจ็บเนี่ย

เมื่อกี้เห็นพลเมืองดีมอเตอร์ไซคันนี้อยู่ตรงนี้นะ
ทีนี้พูดถึงพลเมืองดีทั้งสองคนที่เป็นพ่อลูก
ส่วนคุณพ่อเนี่ยนะคะคุณพ่อพรชาติเนี่ยเก็บสร้อยข้อมือทองคำหนักหนึ่งบาทได้

เพราะว่าอาจจะเป็นสร้อยหรือว่าเป็นทรัพย์สินของผู้ได้รับบาดเจ็บนะ

ใช่ค่ะก็เราก็คุยกับพยาบาลพรนิชาเนี่ย
เธอก็บอกนะว่าเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ต้องรีบช่วยเหลือคนเจ็บเอาไว้ก่อนล่ะค่ะ
ส่วนคุณพ่อก็เล่าให้ฟังว่าผมเป็นอาสากู้ภัย
ผมได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีมอเตอร์ไซค์ชนราวสะพาน
แล้วมีคนตกลงไปใต้สะพานเจ็บสองคน
ผมมาผ่านตรงนี้รีบมาช่วยเลย
แล้วเจอสร้อยข้อมือตกอยู่ใกล้กับหมวกด้วย

ต้อง ซี พี อาร์ คือไม่มีชีพจร ซี พี อาร์ เนาะ ไม่มีชีพจรคนหนึ่งส่วนผู้ชาย ฟื้นขึ้นมาแต่ก็ถือว่าอาการหนักพอสมควรเนาะ เบื้องต้นนี่มีคู่กรณีไหมที่เราดูเนี่ย ยังไม่พบ ฟื้นฟื้นขึ้นมา เริ่มแรกเลยอะร้านไก่ต้มน้ำปลาก็โทรมาหา พอมีมอเตอร์ไซค์ชนสะพาน ก็เลยมันจังหวะได้พอดีก็รับแจ้งเหตุ

แต่ทีนี้พอลูกสาวออกเวรเสร็จปั๊บขับรถมา

หัวใจคนดีสายเลือดคนดีฮะ
บางคนก็จะบอกว่าลูกไม้หล่นใต้ต้นเลยนะเนี่ย
พ่อช่วยเหลือคนแบบนี้ลูกสาวมาก็ช่วยเหลือด้วยนะคะ

แล้วเดี๋ยวต้องตรวจสอบด้วยนะสร้อยข้อมือทองคำที่เจอน่ะ
เป็นของฝั่งคนเจ็บใช่ไหมนะคะอืม ครับ